ข่าวนี้ก็พระครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าเป็นคนที่ไปก่อเหตุกับพระ
อาศัยที่จังหวะที่ท่านจำวัดนะครับ
จำวัดอยู่ไอ้ผู้ชายคนนี้

ล้วงเอาของมีค่าเอาปัจจัย
แต่พระท่านสงสัยว่าผู้ชายคนนี้นะ
เคยมาขายพระให้อยู่ครั้งหนึ่ง

ไม่ต้องรับรับล่อๆกลางวันแสกเลย ครับ
โพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดผู้ชายคนนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้ากุฏิของวัดอุดมรังศรี
หนองแขมกรุงเทพมหานครนะครับ
กฎหมายก็ไม่กลัวบาปก็ไม่กลัวนะครับ
เดินเข้าไปในกุฏิใช้เวลาสามนาทีแล้วก็เดินออกมากับกระเป๋าหนึ่งใบ
แล้วก็ขี่รถออกไปอย่างใจเย็นเหตุเกิด สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
บ่ายสองได้ครับ พระสวงกิติเมธีอายุเจ็ดสิบแปดปี
พระผู้เสียหายเล่าบอกว่าหลังจากฉันเพลประมาณเที่ยง
อาตมาก็เข้าไปจำวัดในกุฏิ ยอมรับว่าไม่ได้ล็อกประตูห้องหรอกนะ
ตื่นออกมาอีกทีประมาณบ่ายสอง ของหายแล้ว คือท่านเนี่ยวางกล่องใส่ปัจจัย
ไว้ใต้เตียงในนั้นเนี่ยมีเงินหนึ่งพันบาทแล้วก็มีสร้อยพระ
พวงใหญ่สองพวงสองพวงนี้ประมาณยี่สิบองค์ได้
ท่านคาดบอกว่า ผู้ชายที่มาขโมยน่าจะเป็นผู้ชายคนเดียวกับที่เคยมาขายพระ
ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เพราะตอนนั้นผู้ชายคนนี้เข้ามาถึงในกุฏินะ
แล้วก็มารู้ว่าทรัพย์สินในกุฏิเนี่ยมีอะไรบ้างเพราะว่าหลังเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็ไม่มีใครเข้ามาในกุฏิอีกเลย
ท่านก็ไปแจ้งตำรวจสอนอหนองแขมไว้แล้วนะครับลองฟังท่านหน่อยฮะ อาตมาสงสัยคนที่มัน
พระมาขายให้หลวงพ่อเนี่ย แต่ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้แค่สงสัย ทำไมถึงสงสัยคนนี้คะหลวงพ่อ เพราะเขา เพราะมันมันเข้าไปในห้องวันวันที่มาเอาพระมาขายอะ เข้าไปในห้อง แล้ว นั่นหลวงพ่อหยิบสตางค์จากกล่อง มาให้มันนะ